จันทบุรีนะครับสี่แยกไฟแดงหน้าสำนักงานที่ดินจันทบุรีเนี่ย
มันมีภาพจากกล้องวงจรปิดเดี๋ยวดูนะฮะ
มาชนนี่ฮะคือจักรยานยนต์เนี่ยฝ่าไฟแดงมานะครับ
ท่านผู้ชมครับเป็นชายหนุ่มวัยสิบเจ็ดปี
ชื่อว่านายเริงฤทธิ์นะฮะ หลังจากเกิดเหตุตรงนี้ทางกู้ภัยเองก็พยายามช่วยกันแล้วนะครับ
ช่วยปั๊มหัวใจเต็มที่พยายามช่วยยื้อชีวิตแต่ช่วยไม่ทันจริงเขาเสียชีวิต
ทีนี้ มีคนบอกว่าชายหนุ่มวัยรุ่นคนนี้เนี่ยเขาฝ่าไฟแดงเอาละฝ่าไฟแดงแล้วก็ไปชนรถ
คันที่เขาเลี้ยวเข้ามาอย่างถูกต้องอะนะ จนตัวเองเสียชีวิต แต่เขาขี่รถเนี่ยหนีการไล่กวดของตำรวจมา ค่ะ
เราไปถามตำรวจแล้วนะฮะตกลงไล่กวดไม่ไล่กวดอย่างไรเนี่ยเดี๋ยวท่านรอฟังกันแล้วกันนะครับ
ส่วนกระบะคู่กรณีเขาก็ไม่ได้หนีไปไหนนะหลังจากเกิดเหตุ เขาก็รถจอดอะไรเรียบ
ก็ยืนรอให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่เขายืนยันว่าเขามาตามปกติ ฝั่งเขาเนี่ยสัญญาณไฟเขียว
คือกำลังเลี้ยวอยู่เนี่ยอยู่ดีมีจักรยานยนต์มาพุ่งชนเลย
เรามาเห็นอีกทีก็คือ อ๋อพอได้ยินอีกทีก็คือชนแล้ว
ทีนี้พอมีข่าวเรื่องนี้แล้วก็มีคลิปเผยแพร่ในโลกโซเชียล
แล้วก็มีคนบอกว่าเห็นตำรวจเนี่ยขับรถไล่กวดจักรยานยนต์คันนี้
เขาหนีตำรวจเลยฝ่าไฟแดงแล้วมาพุ่งชนตรงนี้จนเขาเสียชีวิต
เรื่องนี้นะครับเราสอบถามไปยังพันตำรวจโทมณฑลสังวัยนะครับ
ท่านเป็นรองผู้กำกับการจราจรของสพเมืองจันทบุรีนะครับ
ตำรวจเนี่ยบอกว่าความจริงแล้วคือตอนนั้น
ตำรวจจราจรกำลังออกตรวจราพื้นที่อยู่
เจอผู้ตายคือนายเริงฤทธิ์ขี่จักรยานยนต์แถวสี่แยกไฟแดงพระตรังก่อน
ก็เรียกตรวจค้นเพราะตอนนั้นเป็นรถดัดแปลงท่อไอเสียเสียงดัง
แล้วท่าทางมีพิรุษ จังหวะนั้นเป็นช่วงสัญญาณไฟเขียว ค่ะ
พอดีที่สี่แยกไฟแดงตรังพระตังอะนะ
นายเริงฤทธิ์ก็เลยขี่รถหนีมุ่งหน้ามาทางสี่แยกไฟแดงเอสโซ
แล้วก็ไปถึงแยกไฟแดงสำนักงานที่ดินจันทบุรี
ตามภาพในกล้องวงจรปิดตรงนั้นเนี่ยเป็นไฟแดงนะฮะ
แต่ตอนนั้นนายเริงฤทธิ์ไม่จอด ขี่ออกไปก็เลยไปชนเขานะครับ
ที่เขาไฟเขียวมายืนยันว่าตำรวจไม่ได้ไล่จี้
เพราะระยะที่เขาขี่หนีมาจากไฟแดงพระตรังเนี่ย
ที่ขอตรวจค้นตอนแรกเนี่ยมันก็ห่างกันร่วมร้อยเมตรกว่านะฮะ
เพราะฉะนั้นขอยืนยันว่าไม่ได้ไล่กวดจริงนะครับ
แต่ตอนแรกเนี่ยเรียกตรวจเพราะเห็นว่าเป็นจักรยานยนต์แต่งซิ่ง
ท่อไอเสียเสียงดังแล้วท่าทางมีพิรุษ
ซึ่งเจ้าหน้าที่บอกว่าก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วย
แต่ก็ขอชี้แจ้งข่าวสารที่ออกมาหน่อยประมาณอย่างนี้นะฮะ